คุณผู้ชมครับมาอัปเดตกันเรื่องของราคาข้าวประจำวันกันหน่อยนะครับ
ราคาข้าวสารรวมทั้งราคาข้าวเปลือกที่มีการประกาศมาล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ รวมแล้วทุกชนิดทั้งข้าวสารข้าวเปลือกราคายังคงคงที่ครับ
มาเริ่มกันที่เรื่องของการรายงานข้าวจากสมาคมโรงสีข้าวไทยเป็นการเสนอราคามารายงานเรื่องของราคามาครับ
ที่ส่งเข้ามาขายที่ตลาดในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งล่าสุดณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอคุณผู้ชมครับราคาข้าวสารทุกประเภททรงตัวครับหลังทยอยปรับขึ้นเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สี่สิบ สตางค์ถึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าข้าวเหนียวพิเศษกขใหม่อีสานปี ห้าหกทับ ปี ห้าเก้าทับหกศูนย์ ราคาก็ยังคงคงที่อยู่นะครับที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบถึงยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ
ข้าวหอมมะลิอยู่ที่ สิบแปด บาทถึง ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และในส่วนของข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ ถึง สิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม
เช่นเดียวกันกันเรื่องของราคาข้าวเปลือกก็ยังคงคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากที่ประกาศไว้เดิมนะครับ
ซึ่งราคาข้าวเปลือกนะครับทั้งข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันครับ
แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้า เจ็ดพันสองร้อยถึงเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวรับซื้อที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครับ
นี่คือเรื่องของราคาข้าวที่รายงานมาล่าสุดณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ